นี้ค่ะคุณผู้ชมมาตามกันต่อต้องบอกเลยว่าวงการลูกทุ่งช่วงปลายปีแบบนี้นะคุณ
คักมากค่ะต้องบอกเลยมาโปรโมทถึงบันเทิงไทยรัฐ
ของคุณพี่เขานี่ค่ะไม่เคยตกลงเลยค่ะ
กับซิงเกิ้ลใหม่ค่ะหลีกไปแม่จะมาค่ะ
แฟนถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีจ้า

จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดหรืออะไร
เป็นเรื่องที่เราเอ้ยมันแซวกันเล่น
เวลาเราเจอคนที่ถูกใจเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเข้าไปจีบเขาไปคุยกับเขา

เป็นเพลงที่คิดว่าต้องโดนใจทุกคนแน่ๆนะคะ
ทั้งท่าเต้นทั้งทำนองทั้งคำร้องนะคะ ก็ฝากติดตามได้นะคะ
เอาแหละหลีกทางให้เธอด้วยละกันนะคะตัวแม่มาเองค่ะ
นำมาโดยนักร้องสาวบอลลูนเสียงทองนะคะมาพร้อมกับเพลงถ้าเขาไม่รักนั่นเองค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มโออวิรุธค่ะเจ้าของเพลงฮักไผ่เป็นบอ
โชว์เสียงร้องให้แฟนบันเทิงไทยรัฐได้ฟังกันด้วยจ้า

น้องบอกว่าเพลงนี้น้องได้ใช้วิชาการแหลกของคุณพ่อด้วยนะ
เอามาดัดแปลงให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็สไตล์การร้องของตัวเอง
รับรองว่าถูกใจแฟนเพลงอย่างแน่นอนค่ะ